อย่างที่บอกไว้เบรกที่แล้วคุณผู้ชมค่ะเบรกนี้เราจะมาฟินจิกหมอนไปพร้อมๆกันนะคุณผู้ชมนะ
ช่วงนี้กักตัวกักได้แต่อย่ากักหัวใจกันแล้วกันเลยจ้า
พี่โตโน่กับน้องนิชานั่นแหละค่ะนี่พูดก็พูดคุณผู้ชมค่ะจะหาว่าหวานขึ้นตา
แต่มันก็จริงคุณผู้ชมดูเองนะคะว่าคู่ของพี่โตโน่กับน้องนิชาเนี่ยที่เรียกกันว่าเจ้าพญาน้อย
เขา น่ารัก มุ้งมิ้งกัน ขนาดไหนคุณอะเดี๋ยวไล่เรียงกันมาเลยตั้งแต่รูปนี้เลยนะจ๊ะเขา มีชื่อเรียก กัน
น้องนิชานี่นะคะโพสต์ภาพหันหลังเหมือนกำลังชงกาแฟนี่ภาพนี้
คือเรื่องของเรื่องแฟนคลับเขารู้ทันค่ะเข้ามาแซวกันเลยบอกว่าให้ลองพิมพ์คำว่าหวง
จบแล้วไม่ต้องจะเอาชาหรือกาแฟค่ะหวงคำเดียวเลยนะฮะ
ถัดมาค่ะวันเกิดของน้องหนูนิชานะจ๊ะพี่โตโน่เขาก็ยกเค้กสองชั้นไปเซอร์ไพรส์ให้ที่บ้าน
พร้อมกับเปิดเพลงฮิตยุคแปดสิบนะโอมจะเป่าคาถามหาอะไร
อวยพรวันเกิดเฮฮาน่ารักแล้วก็กอดกันกลมดิ๊กเลยอยู่ในสายตาคุณแม่นะจ๊ะ จ้า
เข้ามาส่งรูปหัวใจให้ด้วยน่ารักคุณแม่ก็ชอบ
ล่าสุดคือความรักมันล้นใจจริงค่ะ

ก็เลยจัดการไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับค่ะ

ตอบคำถามแฟนที่ส่งเข้ามาถาม
มันมีคำถามหนึ่งโดนใจมากค่ะว่า

เวลาน้องนิชาเซ็กซี่พี่ห่วงไหมคะ

ว่าจะตอบคำถามแฟนคลับว่ายังไงค่ะ
มีคนถามว่าพี่ห่วงไหมเวลาน้องนิชาเซ็กซี่

แล้วมั้ง เออ คน อะไรอะ คือโตโน่แต่บอกเลยว่าทั้งห่วงทั้งห่วงน้องนิชาทั้งใจ ค่ะ
ถือว่าเป็นทริคเอาไว้ถามแฟนเรานะคะว่าห่วงไหม

ถามแล้วแฟนบอกไปเล่นไกลก่อน